สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผม
แม้ว่าเราจะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับแต่ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้
หลายจุดหลายพื้นที่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางยังคงมีฝน
เทลงมาอยู่นะครับหลายคนกังวลนะครับในวันที่สิบหกนี้จะมีฝนมากวนใจหรือ
เปล่าเดี๋ยวค่ำคืนนี้เรามาตรวจสอบกันหน่อยนะครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับ
พบว่าตอนนี้เองปัจจัยสำคัญก็คือบริเวณความกดอากาศสูงนะครับเหนียวนำความ
หนาวเย็นจากบริเวณประเทศจีนแผ่เข้ามาปกกลุ่มเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่องนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปท้องฟ้าในบริเวณพื้นที่ตอนบนจนถึงตอนกลางจะปลอดโปร่งนะครับ
แต่ว่าจุดที่ต้องระวังหน่อยก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนครับ
ซึ่งเป็นจุดที่ร่องฝนเนี่ยนะครับเลื่อนลงมาจากแรงดันของอากาศเย็นเนี่ยนะครับ
ปกกลุ่มบริเวณดังกล่าวในระยะนี้ฝนก็จะตกชุกบริเวณดังกล่าวค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูการคาดการณ์กันนะครับว่าหลังจากนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเพื่อเห็นภาพชัดเจนนะครับ
นี่คือเมื่อวานนี้นะครับจะสังเกตว่าพื้นที่สีเขียวคือจุดที่มีโอกาสเกิดฝนเนี่ยนะครับ
กระจายตัวในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกของประเทศไทยนะครับ
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนสักส่วนใหญ่
นี่คือวันนี้จะสังเกตว่ายังมีอยู่บ้างเล็กน้อย

วันสำคัญจะสังเกตว่าในบริเวณประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับ
ส่วนนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับฝนค่อนข้างโล่งเลยทีเดียวนะครับ
คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงการคาดการณ์สถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเรา หลังจากนี้เป็นต้นไปยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ